ความร้อนนั่นเองนะครับเพราะว่าเมืองในของเรา
ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมีการสะ
สมความร้อนอย่างต่อเนื่องเดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่า
ความร้อนที่เกิดขึ้นนอกจากจะส่งผลต่อร่างกายก็คือ
ฟิสโตกที่ตอนนี้มีการเกิดขึ้นในหลายพื้นที่นะครับ
ยังจะต้องเตรียมตัวรับมืออะไรกันอีกนะครับ

จะสังเกตว่าส่วนใหญ่จะอยู่

ก็จะมีผลทำให้ในบริเวณประเทศไทยของเรา
ฝนครับยังคงมีโอกาสตกน้อยนะครับ
ซึ่งถ้าหากตกก็จะเป็นฝนฟ้าขนองตกมาแบบมาไวไปไวเท่านั้นนะครับ
ส่วนนี้เป็นการคาดการณ์อุณหภูมินะครับเปรียบเทียบกับวันนี้
ช่วงเช้าเนี่ยนะครับวันนี้ก็จะพบว่าภาคเหนือเริ่มมีอุณหภูมิสูงขึ้นนะครับ
ส่วนภาคอีสานภาคกลางยังคงทรงเปรียบเทียบกับวันพรุ่งนี้นะครับก็จะพบว่า
อุณหภูมินั้นภาคเหนือเริ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องทีละเล็กทีละน้อยนะครับ

ทีนี้มาดูในช่วงบ่ายสามโมงกันบ้างนะครับ
ช่วงบ่ายสามโมงสีแดงที่มีความเข้ม
คือบริเวณที่มีอากาศร้อนจัด
สังเกตว่ามีการกระจายตัวในหลายพื้นที่ในวันนี้
ไปดูของวันพรุ่งนี้นะครับก็จะพบว่านี่นะครับภาคอีสานเนี่ยนะครับเกือบทั้งภาคเลย
โดยเฉพาะตอนบนคงต้องเตรียมรับมือหน่อย
อุณหภูมิจะค่อยสูงขึ้นนะครับไปแตะอยู่ที่ประมาณสามสิบเก้าองศาเซลเซียตนะครับ
ช่วงสายอาจจะไม่มีผลเท่าไหร่นะครับยังคงน้อยอยู่
แต่ทีนี้พอเริ่มเข้าใกล้ช่วงเที่ยง

ถ้าหากไปอยู่กลางแดดเกินครึ่งชั่วโมงก็อาจจะทำให้ผิวแสบร้อนได้นะครับ
ส่วนภาคใต้จะสังเกตว่าตั้งแต่ตอนกลางจนถึงตอนล่างเป็นสีชมพู
นั่นก็หมายความว่าจะไม่มีผลมากเท่าไหร่นะครับสำหรับการเบิร์นของผิว
ทีนี้เรื่องของคลื่นครับในช่วงนี้เนี่ยนะครับกระแสลมที่พัดผ่านมาในบริเวณพื้นที่ประเทศไทยของเราก็จะพบว่าเป็นกระแสลมที่มีลักษณะพุ่งตรงมาในบริเวณพื้นที่ภาคกลางนะครับ
จึงทำให้คลื่นที่เกิดขึ้นตอนนี้ทั้งสองฝั่งสงบนะครับใครจะไปทะเลก็สามารถที่จะไปเล่นน้ำทะเลได้ในตอนนี้นะครับ
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับ ผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ